ชายหนุ่มชาวบุรีรำค่ะระแวงภรรยา
จริงแล้วภรรยาเนี่ยคบหากันมาหลายปี
มีลูกด้วยกันถึงสองคนนะคะแต่ก็ระแวงว่าภรรยาเนี่ย
ปันใจให้ชายอื่นใช้น้ำกรดที่ตัวเองซื้อมาเก็บเอาไว้
เนี่ยนะคะสาดเข้าใส่ภรรยาทั้งใบหน้าทั้งลำตัว
เป็นแผลผู้พองอาการสาหัสค่ะตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์สามีใช้น้ำกรดสาดใส่ภรรยาของตัวเอง
บาดเจ็บสาหัสนะคะที่บ้านสโหนตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรำ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวหมู่เก้าตำบลบ้านยาง
ชาวบ้านก็ยืนมุงดูอยู่ที่หน้าบ้านค่ะพบนายกานนท์จแลบรำ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก็ยืนรอมอบตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ผู้บาดเจ็บคือนางสาววันเพ็ญเรืองรัฐรำญาติ
เพื่อนบ้านก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
สภาพคือถูกน้ำกรดกัดตามใบหน้าตามลำตัวผู้พองอาการสาหัสเลยค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณพื้นกับประตูบ้านเนี่ย
มีร่องรอยน้ำกรดกระเด็นแบบกระจัดกระจายเลยนะคะ
แล้วก็เจอขวดที่ใส่น้ำกรดอยู่เหมือนกับว่าใช้ไปแล้วขวดหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
จากการสอบถามนายกานนท์นายกานนท์บอกว่า
ก็อยู่กินกับนางสาววันเพ็ญมานานหลายปีแล้วค่ะ
มีลูกด้วยกันสองคนห้าขวบคนหนึ่งสิบเอ็ดขวบคนหนึ่ง

มีปากเสียงกันกับภรรยาที่บริเวณประตูบ้าน
เพราะว่าระแวงว่าภรรยามีใจให้กับชายอื่น
ด้วยแรงหึงหวงนำน้ำกรดสาดใส่ภรรยาเลย
ซึ่งตัวสามีเนี่ยเตรียมตัวเอาไว้หรือเปล่าไม่รู้
คือซื้อน้ำกรดเก็บเอาไว้ในบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
ก็บอกว่าไปนำน้ำกรดที่ซื้อไว้เนี่ยสาดใส่ภรรยาทั้งหน้าทั้งตัวเนี่ย

ตำรวจก็นำตัวนายกานนท์ไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ